ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสุดท้ายของการไว้ทุกข์ของประสบการณิกรนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็ต่างใส่ชุดดำครับเพื่อเป็นการไว้ทุกข์แล้วก็เป็นการแต่งกายสีสุภาพในชีวิตประจำวันครับ
ศรีสุภาพเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ด้วยติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
เสื้อผ้าสีดำนำออกมาวางขายในตลาดและห้างสรรพสินค้าจำนวนมากอีกครั้ง
เมื่อใกล้เข้าสู่ช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
และยังคงมีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้อเสื้อผ้าสีดำ
เพื่อสวมใส่ไว้ทุกข์แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พัชราฟาเรลไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย
เป็นคนไทยอีกหนึ่งคนที่แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ผ่านการสวมใส่ชุดไว้ทุกข์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
แม้จะพักอาศัยอยู่ในต่างแดนและการเดินทางกลับประเทศไทยในครั้งนี้
ก็ตั้งใจมาร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จึงมาหาซื้อชุดไทยจิตรลดา เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย
ใส่ตลอดต้องพอพอท่านเสียปุ๊บก็ ใส่ตลอดไม่เคยไม่ไม่เคยใส่สีอื่นเราต้องให้เกียรติท่านไงเราก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะเพราะว่าในเมื่อเราตั้งใจแล้วอย่างเงี้ยและอีกอย่าง
แบบครั้งสุดท้ายของเราด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องแบบ ทำให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจมาเพราะว่าหนึ่งเนาะเราเกิดที่นี่เป็นคนไทย
และอีกอย่างหนึ่งเราก็รักท่านมาตั้งนาน

ประชาชนคนไทยอีกหลายคนต่างมีความรู้สึกไม่ต่างกัน
หลายคนสมัครใจสวมเสื้อผ้าสีดำและสีสุภาพเพื่อร่วมไว้ทุกข์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
รูปแบบที่ใส่ก็ส่วนมากจะเป็นเน้นทางเรียบร้อยแล้วก็ไปงานได้อะค่ะ
ไปแบบสามารถส่วนมากจะเป็นแบบเรียบร้อยแล้วก็ไปสถานที่ราชการได้
แล้วก็กึ่งลำลองนิดหน่อยค่ะที่สามารถเราสามารถใช้เสื้อผ้าหลังจากนี้ได้อีกค่ะ
ใจจริงแล้วก็คิดว่ายังจะคงคุมโทนต่อไปเรื่อยค่ะ
เท่าที่เราสามารถจะทำได้อาจจะถึงสิ้นปีนี้
แต่คือโดยส่วนมากคิดว่าใส่ไปเรื่อยก่อนสักระยะหนึ่งอะค่ะ
เพราะว่าก็มีผลต่อจิตใจเนอะมันก็ยังคงคิดถึงท่านอยู่อะค่ะ
ได้นำเสื้อผ้าสีดำมาวางขายเป็นหลักรองรับกับความต้องการของประชาชน
แบบสุภาพไม่มีลวดลาย เป็นที่ต้องการสูงสุด โดยเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาปกติร้อยละ สามสิบถึงสามสิบห้า
ในช่วงแรกๆที่เสื้อสีดำยังคงขาดตลาดแต่ผู้ประกอบการและโรงงานผลิตผ้าทุกรายต่างตั้งใจผลิตเสื้อผ้าสีดำออกมาให้ทันเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนตลอดปีที่ผ่านมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนรู้สึกสูญเสียแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าแล้วก็ผมคิดว่าไม่มีใครเตรียมการหรือเตรียมความพร้อมเรื่องพวกนี้ไว้ล่วงหน้า
ณ ณช่วงเวลานั้นก็เป็นจุดที่ทุกคนต้องการสินค้าแล้วก็แล้วก็ขาดแคลนพอสมควรนะครับบางคนในชีวิตเนี่ยปกติไม่ใส่สีดำเลยถือเป็นเรื่องไม่เป็นมงคลหรือว่าเป็นสีสีที่ดูหม่นหมองแต่ว่า
นาทีนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครคิดเรื่องนี้แหละทุกคนก็อยากจะใส่สีดำหมดแล้วก็ไม่สามารถหาได้ ก็มาหาที่แพลทินัมซึ่งซึ่งทุกคนก็มองแพลทินัมเป็นเป้าหมายแรกในการซื้อสินสินค้ากลุ่มเสื้อผ้านะครับ
เราเองก็พยายามจะกระจายสินค้าให้มากที่สุดทั้งให้กับคู่ค้าประจำของเราแล้วก็ให้กับลูกค้าปลีกที่มาจับจ่ายใช้สอยโดยทั่วไปด้วย
เนื่องจากประชาชนคนไทยต่างต้องการสวมเครื่องแต่งกายที่สุภาพ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พอเริ่มมีการไว้ทุกข์กันนะครับในตอนเดือนเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเรียกว่า
เราก็มองเห็นว่ามันมีชุดไทยเนี่ยเริ่มกลับมามีดาราใส่เออแล้วใส่สวยฮะ
เราก็มองว่าถ้าเกิดคนไทยกลับมานิยมชุดไทย
ที่เป็นชุดไว้ทุกข์เนี่ยเออมันก็น่าจะสวยดีนะ
สำหรับคนไทยที่จะใส่กันแล้วมันก็ดูเรียบร้อยดูสุภาพ

แม้จะเข้าสู่เดือนสุดท้ายในการไว้ทุกข์
หลายคนยังคงตั้งใจอย่างสุดความสามารถ
ซึ่งรวมไปถึงการแต่งกายสุภาพในชีวิตประจำวัน
และการแต่งกายเพื่อไปเข้าร่วมพระราชพิธี

อย่างถูกต้องเพื่อให้สมพระเกียรติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน